จากเหตุการณ์ที่มีคนที่เป็นคนร้ายนะแต่งตัวปิดบังใบหน้ามิดชิดเลย

แล้วอยู่ดีก็สาดใส่ผู้หญิงที่เขาเป็นพนักงานขายกีต้า
ห้างดังนะคะที่ศรีราชาชนบุรี

แล้วก็มีคนที่เป็นพนักงานขายกีต้าเป็นผู้หญิงเหมือนกันอีกคนนึงอะนะ
ร้านอยู่ข้างกันก็ได้รับบาดเจ็บไปด้วย
เนี่ยค่ะปมเนี่ยคาดว่าเป็นเรื่องของความหึงหวง
แต่ความคืบหน้าเรื่องนี้เนี่ยตำรวจบอกว่า
คนที่ไปเกาะเหตุเนี่ยนะที่แต่งตัวปิดบังใบหน้ามิดชิดเนี่ย

เพราะก่อนก่อเหตุเนี่ยเห็นคนนี้เดินอยู่กับผู้หญิงอีกคนนึง
หน้าตาสะสวยแต่งตัวดีแล้วก็เปิดหน้าเปิดตาปกติ
ว่าผู้หญิงคนนั้นน่าจะชี้เป้า
แล้วก็ให้คนที่ปิดบังใบหน้าแต่งตัวมิดชิดแล้วก็เอาน้ำกรดสาดเนี่ย
มาก่อเหตุแทนเหมือนกับเป็นคนรับจ้างก่อเหตุอะ

ใช่ค่ะเนี่ยวันนี้ก็เลยตามความคืบหน้าให้ต่อเนี่ยค่ะ
คนร้ายใช้น้ำที่คล้ายน้ำกรดนะคะคุณผู้ชม

ที่อำเภอศรีราชาจังหวัดชนบุรีเมื่อวานนี้

ตำรวจภูทรบ่อวินก็เรียกคนที่เกี่ยวข้อง
มาสอบถามแบบสอบถามหลายคนเลยนะคะ

นักข่าวของเราก็ลงพื้นที่ที่ห้างนี้นะคะ

แต่งตัวแบบปิดบังใบหน้ามิดชิดเลยค่ะ

ถือแก้วน้ำพลาสติกมีน้ำอยู่เต็มแก้ว
เนี่ยค่ะคนนี้คนนี้เลย
แล้วก็เอาน้ำที่อยู่เต็มแก้วด้วยนะสาดใส่

เป็นพนักงานขายแว่นตาจนเขาบาดเจ็บสาหัสนะคะ
คนเห็นเหตุการณ์บอกว่าน้ำอันนี้เนี่ย
มันอาจจะไม่ใช่น้ำกรดแบบร้อยเปอร์เซ็นต์นะคุณภาคภูมิ
เพราะสาดไปปุ๊บนางสาวดาวทิพย์เนี่ย
เขาไม่ได้แบบปวดแสบปวดร้อนทันที

เขาอาจจะแบบรู้สึกแค่เหมือนกับมีคนมาแกล้งสาดน้ำ
แต่สักพักหนึ่งควันขึ้น
ควันขึ้นแบบมันร้อนมาเลย
อาจจะเป็นน้ำกรดที่แบบผสมไม่ได้แบบร้อยเปอร์เซ็นต์เข้มข้นเนี่ยค่ะ

มันเป็นน้ำกรดมันเป็นน้ำที่ใช้ทางอุตสาหกรรมเคมี
อยู่ที่ว่ามันเอามาจากแบบไหนอะไรยังไงไง
แต่ก็มีคนโดนลูกหลงไปด้วยค่ะ
นางสาวสุภาพรมณีพันธ์เป็นพนักงานขายกีต้าร้าน
อยู่ติดกันกับร้านขายแว่นตานะคะ
ก็โดนลูกหลงไปด้วยคือเมื่อวานที่มีเหตุการณ์นี้
ตอนแรกนึกว่าเป็นคนเดินผ่านไปผ่านมา

เขาอยู่ร้านติดกันเขาก็เลยโดนไปด้วยเนี่ยค่ะ
นี่เจ้าหน้าที่ต้องมาช่วยเอาน้ำเกลือราดให้ก่อน
ใช่พอก่อเหตุเสร็จก็จะเป็นภาพแบบเมื่อสักครู่นี้
คนร้ายคือเดินลงบันไดเลื่อนนะคะ
เขาเดินไปแบบเนียนนะ

ตอนแรกเนี่ยก็เดินเดินเดินเร็วหน่อยแต่ไม่ได้วิ่งหนี
แต่พอมีคนตะโกนว่าช่วยจับหน่อยช่วยจับตัวคนร้ายหน่อยเท่านั้นแหละ
โอ้โหวิ่งเลย วิ่งไปเลยเนี่ยค่ะ อ่า เหตุการณ์เนี่ย มันเริ่มมายังไงผู้หญิงคนนี้เขาเดินมาจากทางไหน ขึ้นบันไดเลื่อนมาค่ะขึ้นบันไดเลื่อนมาทางทางนี้เขาก็เลี้ยวมาแล้วก็เดินใส่หมวกใส่อะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็มาสาดน้องเขาเลยโยนไปทั้งแก้วเลยค่ะมันเป็นใส่แก้วใสๆน้ำสีเหลืองๆอะค่ะเห็นได้ชัด
เลยสภาพมันละลายเร็วมากแล้วมันเกิดขึ้นเร็วมาก
แล้วก็ไม่มีใครจะ จับคนร้ายได้ทัน

เขาเดินเร็วค่ะใช้วิธีเดินเร็ว
พอมีคนตะโกนไปว่าจับคนร้ายให้หน่อยอะไรอย่างนี้ค่ะ
เขาก็วิ่งเลยวิ่งออกบันไดเลื่อนไปเลย
แล้วก็มีคนเห็นว่าสตาร์ทรถมอไซค์ออกไปคนเดียว
ผู้ชายที่มากับที่มาเฝ้า คนเจ็บอะครับ
เขามาอยู่นานหรือยัง มาเฝ้าอะไรแบบนี้
จากที่เห็นก็น่าจะประมาณ สองสามเดือนมั้งคะ
ก็ไม่ได้สังเกตเหมือนกันเพิ่งมาสังเกตหลังนี้ค่ะ
เนี่ยค่ะก็คนร้ายก็ออกไปที่ลานจอดรถ
แล้วเหมือนกับขี่มอเตอร์ไซค์หนีไปเลยนะคะ
อย่างที่บอกว่าสาเหตุก็น่าจะเป็นเรื่องของความหึงหวง
แต่ก็ต้องรอการสืบสวนที่ชัดเจนก่อนนะคะ
แต่ที่คาดว่าเป็นเรื่องของความหึงหวงเนี่ย
เพราะว่าคนแถวนั้นเขาเล่าให้ฟังแบบนี้คุณผู้ชม
มีผู้ชายคนหนึ่งมาติดพันธุ์นางสาวดาวทิพย์
นางสาวดาวทิพย์เขาเป็นคนสวยอะค่ะหน้าตาดี
ผู้ชายคนนี้ที่มาติดพันธุ์ลักษณะผิวคล้ำ
ตัวไม่ค่อยสูงมากนักนะคะมานั่งเฝ้า
มาแบบทุกวันวันละสามเวลาคุณภาคภูมิ
เฝ้าเช้าเฝ้ากลางวันเฝ้าเย็นมาทุกวัน
มาเฝ้าอยู่สองสามเดือนแล้ว
บางคนนะคะเขาก็เล่าให้นักข่าวของเราฟังบอกว่า
เขาวางแผนจะแต่งงานกันอยู่แล้ว

มาทุกวันมาเฝ้าตลอดแต่ก็ไม่ชัวร์นะคะคุณผู้ชม

แต่วันเกิดเหตุเนี่ยผู้ชายคนนี้ไม่มา
เมื่อวานนี้ไม่มา ไม่มาไม่อยู่
ปกติมาเฝ้าทั้งวันเนี่ยค่ะสองสามเดือนแล้วอะ

คนที่ถูกลุกหลงเนี่ยนะคะนางสาวสุภาพรเนี่ย

ร้านขายกีต้านักข่าวของเราไปที่ห้างไงห้างเกิดเหตุ
ก็พยายามจะคุยกับคนที่โดนลูกหลง
เขาก็หลบนักข่าวเขาบอกไม่อยากให้สัมภาษณ์
โดนที่แขนเนี่ยไม่อยากคุยอะไรเนี่ยค่ะ
ยังไม่พร้อมคุยนะคะ
ตัวคนที่โดนหนักเลยก็คือนางสาวดาวทิพย์นะคะ
อย่างที่บอกว่าเป็นพนักงานร้านขายแว่นตานะคะ

อาการล่าสุดคือพ้นขีดอันตรายแล้วนะคะ
แต่ก็ถือว่าเจ็บสาหัสนะคะ
คือตั้งแต่ใบหูข้างซ้ายเนี่ยค่ะ

โชคดีนะไม่ถูกไม่ถูกใบหน้าเยอะครับ

ไล่ลงมาที่คอที่หน้าอกที่แขน

โดนไปถึงนิ้วเท้าถึงเท้าอะค่ะโอ้โห
โรงพยาบาลสมเด็จพระบรมราชเทวีณศรีราชา
ตอนนี้ดูแลอย่างใกล้ชิดอยู่นะคะ

มีข้อมูลมาจากแหล่งข่าวที่น่าเชื่อถือ
บอกว่าไปดูกล้องวงจรปิดแล้วค่ะ
คนร้ายไม่ได้มาคนเดียว

ที่แต่งตัวปิดบังใบหน้าใส่หมวกใส่อะไรเนี่ย

หน้าตาดีด้วยเดินคู่กันมา

ก่อนจะก่อเหตุเนี่ยเขาเดินมาด้วยกัน
แล้วผู้หญิงคนที่หน้าตาดีเปิดหน้าเปิดตา

เหมือนกับโดนรับจ้าง
ให้ไปสาดสารเคมีอันตรายหรือน้ำกรดเนี่ย
ก็เลยคาดว่าไม่ใช่คนนี้คนเดียวที่ก่อเหตุ

ตอนนี้ชุดสืบสวนตำรวจภูทรบ่อวิน

แจ้งข้อหาไปก่อนก็คือทำร้ายร่างกาย
แต่ถ้าเกิดว่านางสาวดาวทิพย์เขาเจ็บหนักเจ็บสาหัสเนี่ย

ว่าอาการสาหัสขนาดไหนนะคะ
แต่ถ้ามีภาพอย่างนี้เนี่ยไม่น่าตามยาก

มันมีความแบบคลับคล้ายคลับคลาอยู่
กงกางเกงใส่กางเกงแบบนี้ต้องมีคนเห็น
ถ้าตามกล้องวงจรปิดไปตามจุดต่างเนี่ย

ถ้าคนในพื้นที่เห็นเนี่ยต้องรู้ว่าอ๋อเนี่ย

คือเอาน้ำกรดไปสาดใส่คนเนี่ย

ถ้าเข้าตานี่ตาบอดนะ